ส่วนที่ชัยภูมิค่ะคุณผู้ชมค่ะเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวชัยภูมิเขาออกมาโพสต์เตือนประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่เพียงลำพังในพื้นที่ให้ระวังมิจฉาชีพนะคะ
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาหลากหลายรูปแบบล่าสุดจะมาในลักษณะที่ว่ามาหลอกทำทีเป็นซื้อสินค้าเกษตรหน่อยมาขอซื้ออาหาร
พอผู้สูงอายุอยู่ลำพังแล้วหลงเชื่อที่เผลออะ ขโมยของไปเลย ล่าสุดอะ อ๋อร้าย
ก่อเหตุกับคุณยายวัยแปดสิบอะคุณผู้ชมครับยายทุมมาอายุแปดสิบแล้วนะคะ
เป็นชาวบ้านตำบลส้มป่อยอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามมิถุนายน
คุณยายเล่าให้ฟัง คนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ หญิง เขาเรียก ว่าโจร สาวอ้วนผอมวัยกลางคน อืมอ๋อปลาร้าเขาเสียงไว้ นี่
อืม ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะฮอนด้าคลิกสีขาวดำ ร้อยยี่สิบห้าซีซีมาจอดที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ
ทำทีเป็นจะมาซื้อสินค้าการเกษตร ซื้อเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างนี้มารับซื้อ
พยายามพูดคุยตีสนิท พอเผลอ โจรสาวอ้วนผอมเนี่ย แอบเปิดกระเป๋าของคุณยาย
ฉกเอาถุงที่มีสร้อยคอทองคำและเงินสดของคุณยาย ยายบอกว่ายายสะสมมาทั้งชีวิตนะ
โอ้โหทองเส้นใหญ่เลยครับ สร้อยเส้นเนี้ยน้องคิงคุณผู้ชมคือแกวางอยู่ในบ้านนะคะ
แกก็ ไม่ได้แบบระวังตัวเนาะเนี่ยเนี่ยฉกของแกไป ทรัพย์สินที่หายไปเนี่ยนะคะ
ก็เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะเงินสดเนี่ยห้าหมื่นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทอีกหนึ่งเส้นพระเลี่ยมทองที่เก็บสะสม
คือแกก็ร้องเอะอะโวยวายเรียกให้ชาวบ้านช่วยอะค่ะ
ล่าสุดก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพจตุรัสนะคะ
สงสารได้ โอ้ยสงสารนี่อีพอเอ้ยเงินบาทเดียวมันก็บ่จงไปให้เนี่ย ครับ ที่บอกว่ามันจังได ที่บอกที่พวกรัก อืม ที่บอกไป คืนอีกเด้อเฮ็ดจังได๋อะ โอ้ยอย่าไปหาเฮ็ดกับผู้อื่นอีกเด้อเฮ็ดแต่ทอเฮ็ดแล้วนี่ให้เจ้าหน้าที่สาธุให้เพิ่นจับได้ไวๆจะไปจะให้มันได้ไปหาเฮ็ดผู้อื่นอีกสงสารคือกัน
นี่อย่างที่คุณยายพูดถูกต้องเลยขอให้จับให้ได้
นำตัวมาดำเนินคดีจะได้ไม่ไปก่อเหตุกับผู้สูงอายุคนอื่นอีก
น่าเห็นใจคุณยายมากนะคะเนี่ยก็ไปดูไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามหมู่บ้านนะคะ
ก็ดูเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีก็จะได้ตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ